ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูคดีที่ตำรวจจับตำรวจอีกสักคดีก็แล้วกัน
แฟ้มคดีดังวันนี้เนี่ยเป็นคดีที่ตำรวจเนี่ย
ที่อุดรธานีนะครับไปอุ้มเรียกฆ่าไทยชาวลาวเมื่อปีห้าแปดนะ
เหตุการณ์วันนั้นถูกซ้อนแผนนะครับจับกลุ่มได้ยกแก๊ง
ติดตามจากเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ครับ
ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้ามร้อยห้าสิบแปด ตำรวจภูธรเมืองอุดร
ธานีหกนายและพลเรือนสามคนถูกพลตำรวจตรีชุมรัฐปานเง่า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคายในขณะนั้นพร้อมรองผู้บังคับการและผู้กำกับการเมืองหนองคาย
ซ้อนแผนเข้าจับกลุ่มจับได้พร้อมของกลางอาวุธปืนพกสั้นเจ็ดกระบอกพร้อมกระสุนจำนวนมาก
ปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกเงินสดสามแสนบาทยาบ้าหนึ่งร้อยแปดเมตรไอซ์หนึ่งถุง
รถกระบะสองคันและรถยนต์หนึ่งคันที่ใช้ก่อเหตุถูกจับได้ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว
จังหวัดหนองคาย การจับกลุ่มตำรวจนอกแถวได้ยกแก๊งครั้งนี้
เกิดขึ้นหลังจากพวงมาลีตันทะแก้วชาวลาวเข้าพบพลตำรวจตรีชุมรัฐเพื่อขอความช่วยเหลือ
เธอเล่าว่าเย็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน บัวจันทร์ตันทะแก้ว
และท้าวพรสวรรค์ตันทะแก้วแม่และน้องชายเดินทางมาที่จังหวัดหนองคาย
ระหว่างนั้นถูกกลุ่มคนอ้างเป็นตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีจับกลุ่ม
และตั้งข้อหาค้ายาบ้า
ทั้งที่เธอและครอบครัวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จากนั้นกลุ่มคนดังกล่าวให้แม่ของเธอโทรศัพท์มาหา
ให้นำเงินสองล้านบาทมาถ่ายตัว
ฉะนั้นจะนำตัวแม่กับน้องชายไปส่งที่สถานีตำรวจ
ด้วยความกลัวว่าบุคคลอันเป็นที่รักจะได้รับอันตราย
หันหน้าไปพึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
จากนั้นปฏิบัติการซ้อนแผนจับจึงเริ่มต้นขึ้น
จับกลุ่มให้พวงมาลีทำทีโทรศัพท์ต่อมรองค่าไทย
กระทั่งตกลงค่าไทยเหลือสามแสนบาท
และนัดจ่ายเงินค่าถ่ายกันในเวลาหนึ่งทุ่มที่ลานจอดรถ
ใกล้กับด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว

ตำรวจชุดจับกลุ่มได้ปลอมตัวเป็นคนขับรถแท็กซี่
พาพวงมาลีพร้อมเงินสดสามแสนบาทไปยังจุดนัดหมาย

ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม แต่วันนี้ได้มาแค่สามแสน ถูกไหม อ่าถ้ารับไม่ทันรับก็ไม่รู้แหละแต่ก็คือก้อนนี้
ฐานนะเจ้าที่ตำรวจพวกเราก็ได้ตรวจค้น ก็เจอปืนพวกนี้ทั้งปืนทั้งโทรศัพท์กระสุนปืน นะแล้วก็ยาบ้ายาไอ เราก็อ้างว่าเป็นของกลางนะก็ว่าไปแต่นี่คือยาบ้านะ แก๊งตำรวจปฏิเสธเรียกค่าไถ่ยืนยันเป็นการขยายผลจับกลุ่ม
ก่อนที่ทั้งหมดถูกนำตัวไปสอบปากคำ
บัวจันทร์หนึ่งในตัวประกันยืนยัน
บ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
กับลูกชายเดินทางมาที่จังหวัดน้องคาย
ได้ไปซื้อสินค้าที่ห้างแห่งหนึ่งในตัวเมือง
ต่อมาเท้าทองชาวลาวคนรู้จัก
โทรมาขอให้ไปรับเงินค่าซื้อไม้แทน

ต่อมาพัชรมัยพรมวิชัยชาวสกลนคร
นำถุงมาให้โดยไม่ทราบว่าภายในบรรจุอะไรอยู่
ก่อนที่จะมีชายแปดคนอ้างเป็นตำรวจเข้าจับกลุ่ม
บอกว่าเธอขายยาบ้าและมารับเงินค่ายาบ้า
โดยเธอยืนยันว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอบคุณหลายๆอันพ่อใจอันตำรวจไทยนี่ ที่ทำงาน
อบที่บ้านเห็นใจช่วยคนที่ถูกต้อง แก๊งตำรวจนอกแถวถูกดำเนินคดีเจ็ดข้อหาหนัก
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นศาล